หนึ่งตะขาบใหญ่มันกัดกันงานนี้มีตายค่ะ
เมื่อกี้มันสะบัดกูว่าอะไรแวบๆนึกว่างูเลื้อยเข้าเข้าบ้าน

เด็กๆอะ โอ้บางคนตัวนิดเดียวก็ตาย
แล้วแพ้นี่มันขัดกัดกัดกัดหัวก่อนเลย มันกัดหัวน่ะ ไม่เห็นมัน มันสะบัด ใช่มันกัดหัว โอ้โห โอ้โห ตัวใหญ่มาก เออแล้วคือยังไงที่กำแพงด้วยอะใช่ไหมคะโอ้ยตายละ มันยักษ์จริง
นี่คุณผู้ชมคุณอุไรเทียนศิลป์อายุสี่สิบสองปีนะคะท่านเป็นคนถ่ายไว้แล้วเอาคลิปนี้มาโพสต์ไว้
เล่าบอกว่าสามทุ่มของวันเสาร์ที่สามสิบเนี่ยออกมารดน้ำต้นไม้หน้าบ้าน หางตาเนี่ยเหลือไปเห็นอะไร
เงาดำตะคุ่มตะคุ่มตอนแรกคิดว่าเอองูเลื้อยเข้าบ้านแฮแต่ที่ไหนได้
กลายเป็นศึกระหว่างตุ๊กแก่ตัวใหญ่กับตะขาบตัวโตนะคะกำลังต่อสู้ดุเดือดไหมเดือดมากค่ะ
เขาก็เลยถ่ายคลิปไว้จริงๆในเหตุการณ์เกิดสักประมาณร่วมชั่วโมงได้แต่ถ่ายคลิปจริงๆได้สักประมาณห้าสิบเอ็ดวินาทีเท่านั้นค่ะคุณผู้ชม
แล้วสุดท้ายยังไงล่ะใครเป็นผู้พ่ายแพ้คุณเดาสิ
ตะขาบ ตะขาบเป็นผู้พ่ายแพ้ค่ะพ่ายแพ้หมดตัวรับคาบด้วยนะคะ ถูกไหม
ตุ๊กแก่กัดหัวตะขาบแล้วค่อยกลืนกินเธอทั้งตัวไม่อยากเหลือไว้ให้ใครได้กิน
ตายแล้วตายทั้งตัวเลยนะคะ พี่อุไร เพลงก็เพราะดีแต่ดูแล้วดูสยองมากกว่านะตอน เนี้ย นะ นะนะ
พี่อุไรโอ๊ยขอบคุณมากอุตส่าห์อุตส่าห์ทำหน้าที่ได้อย่างสมบูรณ์แบบชี้เลขที่บ้านให้ดูด้วยเมื่อสักครู่นะคะ
พี่อุไรบอกว่าคือปกติแล้วนี่ชี้รักที่บ้าน
แกบอกว่าปกติแกไม่เคยกลัวตุ๊กแกเลยนะอ้าวพี่ไม่กลัวคุณกลัวไหม

ทุกคนกลัวตุ๊กแก่หมดพี่อะไรบอกฉันไม่กลัวเพราะฉันชินชินอะไร

ก็บ้านฉันมีตุ๊กแก่เยอะมากเลยยังไม่ทันขาดคำค่ะชี้ทะเบียนบ้านแล้วไปทะเบียนรถด้วยนะคะ
เพราะฉะนั้นแล้วแกบอกว่าดีแล้วแหละที่ตุ๊กแก่ตัวใหญ่ไปขับไปกัดตะขาบให้แก เพราะว่าตะขาบมันมีพิษใช่ไหม
สุดท้ายแล้วถ้าเกิดว่าตะขาบเข้ามาโดยที่แกไม่รู้หรือตุ๊กแกบ้านแกไม่กัดนะแปลว่าอะไร
แปลว่าแกเองนั่นแหละอาจจะโดนตะขาบมาต่อยมากัด
แสดงว่านี่ชมนะฮะชมตุ๊กแกเหรอ ชมตุ๊กแกชื่นชมตุ๊กแกนะคะ
ค่ะข่าวนี้จบได้ยังจบได้แล้วนะ บ้านครบแล้วเหรอบ้านครบแล้ว
บ้านเลขที่แล้วนะคะแกบอกว่าน่าจะได้ ขาตะขามีไหมขาจำนวน
จำนวนขาพี่นับเองพี่นับพี่นับก่อนเลย ค่ะ จบข่าวนี้ได้แล้วฮะ
เอาขาตะขาบกับขาตุ๊กแกมานับรวมกันหรือเปล่า ถูกต้องต้องเป็นอย่างนั้น
ของผมนี่ก็ใหญ่ยักษ์ไม่แพ้กันไปดูหน่อยว่าหางมันออกแบบนี้
มันคือตัวอะไรฮะ ค่ะ
ยาวขนาดนี้ลำตัวจะขนาดไหนเข้าไปทำไมในซุ้มล้อรถเนี่ยนะฮะ
ตัวเงินตัวทองครับนะฮะก็ต้องดึงกันอยู่นานแหละครับ
สุดท้ายดึงไม่ออกนะแต่มันคลานออกมาเอง นะฮะ อ๋อเหรอ
ดึงให้ตายมันก็ไม่ออกมันแน่นขนาดนี้มันคงเกาะเอาไว้แน่นเชียว
สุดท้ายมันคลานออกมาจากซุ้มล้อรถเก๋งคันนี้แล้วก็คลานหนีไปในป่าข้างหลังนั่นแหละ
คนก็ไปดูเยอะแหละนะดูอะไรล่ะก็ดูทะเบียนรถนี่แหละนะฮะ
ทีนี้แหละตัวเงินตัวทองเขาก็ไม่รู้มาเข้าตั้งแต่เมื่อไหร่นะฮะเขาก็ไปเจอพอดีแหละครับเมื่อวานนะฮะ
ส่วนที่มองลึกเข้าไปก็ไปดูคนอ้าวไม่ได้มองรถเก่งนะมองรถจักรยานยนต์คันนี้แทน
จอดอยู่ข้างนะฮะเก้าห้าเจ็ดสามนะทะเบียนฉะเชิงเซาเอาไปเสี่ยงโชค
แต่ก็มีคนบอกว่าเอ๊ะมันตรงกันกับทูบของเจ๊ฟองเบียร์เลยเนอะคนก็ไปโยงกันอีก
นะเออมันแล้วมันก็ใกล้เคียงกับแม่น้ำหนึ่งเลยเนอะนะฮะเออเอาว่ากันไป
ส่วนเลขที่บ้านก็ต้องสักหน่อยละกันหกสิบแปดทับหนึ่งมาครบมาเยอะขนาดนี้
เดือนจะเข้างวดใหม่เนี่ยก็ต้องให้กันเยอะๆขนาดนี้แหละนะครับ